พรรครวมพลังประชาชาติไทยของนายสุเทพเทือกสุบรรณ
อดีตเลขาธิการกปปศที่ตอนนี้ใช้วิธีการเดินคารวะแผ่นดิน

เริ่มมีคำถามตามมานะครับว่ายุทธศาสตร์นี้ของนายสุเทพ
จะสามารถแปรเปลี่ยนเสียงสนับสนุนกปศ.
ให้มาเป็นคะแนนเสียงสนับสนุนพักการเมืองของนายสุเทพได้หรือไม่

ประชาชาติไทย เป็นพรรคการเมืองของประชาชนที่แท้จริงเพียงพรรคเดียวในประเทศนี้เราทำกันเองยืนยืนหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ตายแล้วไม่ห่มผ้าเหลืองมาเข้าวันนี้นึกว่าบวชไม่สึกตายแล้วฉันตกใจหมดเลยไอ้คนไม่สึกเขาไม่เล่นการเมือง ปฏิบัติการเดินคารวะแผ่นดินย่ำรอยพื้นที่กปปส.
ทั้งปากคลองตลาด เยาวราช สีลม ปทุมวันและราชประสงค์
รณรงค์ให้ประชาชนร่วมเป็นเจ้าของพักรวมพลังประชาชาติไทย
ตามที่นายสุเทพเทือกสุบันและอดีตแก่นำกปปสหลายคนมองว่า
จะช่วยปลุกกระแสคนกรุงเทพที่เคยสนับสนุนปฏิบัติการชัตดาวน์กทม.
ประสบผลสำเร็จมาแล้ว
ทว่าปฏิบัติการนี้อาจไม่ราบรื่นนัก
เมื่อบางคนแสดงออกถึงการไม่ต้อนรับ

แม้จะเป็นเพียงบางส่วนจากเสียงตอบรับของประชาชน
เพราะจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงขณะนี้
ท่าทีของคนกรุงอาจทั้งเหมือนเดิมและเปลี่ยนไป

ความผิดหวังไม่พอใจหรือก่อกวน
แต่ไม่ว่าระหว่างทางจะเป็นอย่างไร
แต่ละพื้นที่ที่พรรครวมพลังประชาชาติไทย

นอกจากจะเล็งเห็นถึงความตื่นตัว
ตื่นรู้ทางการเมืองของคนกรทมแล้ว
แต่ละพื้นที่ล้วนมีกลิ่นอายความเป็นมวลมหาประชาชน
ที่เคยรวมตัวจุดติดกันมาแล้ว
ปฏิบัติการเดินในรอบนี้จึงต้องการตอกย้ำ
ไปยังประชาชนที่มีแนวคิดเดียวกัน
ไม่ให้สิ่งที่ทำมาต้องเสียของ

แปลเปลี่ยนเป็นที่นั่งสส ลงเลือกตั้งก็ต้องมุ่งสสเขตเพราะว่านั่นคือตัวแทนประชาชนส่วนพาร์ตี้ลิสต์เป็นตัวแทนประเทศ แต่ว่าในระบบใหม่นี่ วิธีลงคะแนนเราต้องลงคะแนนมันใช้ได้ทั้งคู่นะเพราะนั้นเราก็ได้สสเขตแล้วก็ดีใจแต่ว่าถ้าลงให้พรรคเรายังไงเราก็ได้คะแนนไปใช้ในพาร์ตี้ลิสต์ แต่ว่าในสถานการณ์
เชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่เข้าอกเข้าใจในการต่อสู้

ภารกิจการปฏิรูปประเทศยังไม่เสร็จสิ้น

จะต้องมาสารต่อเพื่อไม่ให้เสียของเนี่ยนะ

พรรครวมพลังประชาชาติไทยเราเองก็
หวังคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เป็นสำคัญเหมือนกัน
แต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่มีสอสอเขต
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นนายสุเทพ
เลือกเดินเท้าไปยังพื้นที่ต่างๆอีกครั้ง

เพราะนี่คือจุดแข็งในอดีต
ปัจจุบันกลายเป็นจุดอ่อนไปแล้วหรือไม่
อีกไม่นานประชาชนทั้งประเทศจะเป็นผู้ให้คำตอบ